บนประตูเซเว่นจะ
จุยออกมาเลยอะ ใช่
เดี๋ยวลงกันนะลงกันนะ

เลยนะ น้ำเนี่ย
ผิดปากผมไหมครับที่ผมบอกว่า
นี่คือบรรยากาศนะครับช่วงหลังแล้วนะ ที่เขาอาละวาด
อยู่ในร้านสะดวกซื้อครับตามตัวมีบาดแผลเลือดไหลเยอะเลย
หลังจากเขาวิ่งชนกระจกร้านสะดวกซื้อแตกกระจายครับ
คุณผู้ชมครับเหตุเกิดประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ
ที่เกิดเหตุนักท่องเที่ยวแตกตื่นสิครับไปดูเหตุการณ์กันเพียบเลย
ตรวจสอบนะครับผู้ชายชาวรัสเซียคนนี้นะครับ
อายุประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบปีคุ้มคลั่งเดินตะโกนโวยวายก่อน
นี่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับ
เจ้าหน้าที่กิจการพิเศษนำกำลังปิดล้อมแล้วก็อาศัยจังหวะเผลอนะฮะ
เมื่อกี้แหละครับเข้าควบคุมตัวทีแรกทำทีทำท่าว่าจะขัดขืนนะ
นะครับพยายามจะไล่เจ้าหน้าที่แล้วชูนิ้วกลางใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตัดสินใจบุกเข้าไปฮะแล้วก็จับตัวได้สำเร็จแบบนี้
ก็บาดแผลนะครับกระจกบาดที่ขาเขา
ได้รับบาดเจ็บกู้ภัยประถมพยาบาลแล้วส่งโรงพยาบาลครับโอ้โหดูเลือด
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุนะครับพบว่าประตูกระจกของร้านสะดวกซื้อนะครับ
แตกทั้งบานครับแล้วก็มีโอ้โหคราบเลือดนะฮะ
ไหลด้วยหยดเป็นทางด้วย

นะครับมีนางกัญญาอินปานนท์
อายุห้าสิบสามปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ถูกเศษกระจกบาดครับอีกคนเป็นพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างนี่ฮะ
นี่พี่ผู้หญิงร้านสะดวกซื้อนะครับอีกคนนึงเป็นพี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ชื่อในโด่งนะครับอายุสามสิบสองปีถูกชายชาวรัสเซียเนี่ย
โอ้โหไม่รู้ว่าชอบมวยปล้ำหรือเปล่าเฮดบัตรฮะเอาหัวโขกคิ้วแตกเลยครับ
สอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าบอกว่าคนนี้เข้ามาแล้วมาหยิบน้ำดื่ม
เลือกซื้อสินค้าอันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ไปลวนลามลูกค้านี่สิ
แล้วอีท่าไหนก็ไม่รู้คลั่งวิ่งชนกระจกจนกระจกร้านแตก
วินจักรยานยนต์รับจ้างเล่าบอกว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อขอให้เข้าไปช่วยนะครับ
นะฮะบอกว่านักท่องเที่ยวคนนี้เมาอารวาสในร้าน
ก็เลยพากันไปช่วยฮะพยายามจะจับตัวให้ได้ในตอนแรกครับ
มันเหมือนมันเมายาหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะพี่พอไปเข้าไป

ไอ้ รัสเซียค่ะก็ไปโวยวายโวยวายน้องวินเขาก็
เข้าไปบอกประมาณว่าให้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยซัดข้างในกันเสร็จแล้วก็มันวิ่งมาชน
ประตูแตก

พบว่าเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา

ควบคุมตัวชาวรัสเซียคนนั้นไปที่โรงพักเมืองพัทยา
แล้วแจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
แล้วก็พาตัวไปสงบสติอารมณ์ในห้องคุมขังก่อน
เดี๋ยวหายเมานะฮะค่อยคุยกัน
เพราะตอนนี้ถามอะไรคุยกันไม่รู้เรื่องครับ
จะสอบสวนแล้วแจ้งก็หาเพิ่มเติมต่อไป
เพราะว่ามีการทำลายทรัพย์สินเสียหายด้วย